ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐค่ะบ่ายนี้อยู่กับเราสองสาวนะคะพลอยพิมรจิตและดิฉันเชอรี่ค่ะกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วคิดถึงคุณผู้ชมมากเลยกลับมาในวันตรุษจีนพอดีเลยเนาะ

คุณผู้ชมคะพลอยมาพร้อมกับข่าวแรกต้องบอกว่าขอเอาใจสาวกันก่อนเลยนะคะ
สำหรับหนุ่มไนกี้นิธิดลช่วงนี้เนี่ยฮอตขึ้นหิ้งมากมีผลงานให้เรามาติดตามอยู่ตลอดเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับแบบหน้าบานแหละว่าเออฮอตจริงอะไรจริง
พาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะไปดูในที่นี้คือดูกล้าม

เรื่องนี้ไม่พลาดเลยนะกลายเป็นนุ่มเนื้อหอมไปอีกคนนึงแล้วนะคะ
โดดมารับงานละครข้ามช่องในฐานะนักแสดงอิสระได้แบบจัดเต็มเลยนะ
ล่าสุดนักแสดงหนุ่มที่มาร่วมเปิดตัวละครเรื่องใหม่
ประเดิมการทำงานกับค่ายดังย่านลาดพร้าวก็บอกว่ารู้สึกดีใจนะคะ
ที่ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่หลายค่าย
แล้วก็ยอมรับว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ฮอตแล้วก็งานเยอะสุดเลย
ซึ่งก็มีละครเจาะคิวอีกหลายเรื่องนะคะ
เจ้าตัวก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะนักแสดงให้ดีที่สุดค่ะ
ก็ต้องบอกว่าก็เหมือนเป็นนักแสดงอิสระนะครับ
ตอนนี้ก็เล่นได้ทุกค่ายแล้วก็ทุกช่องครับ

แต่ว่าให้ผมออกมาเล่นข้างนอกได้แต่ยังเซ็นที่ไหนไม่ได้
เรามีเรามีหน้าที่ที่แบบเป็นนักแสดงแล้วก็มีหน้าที่ทำงานอย่างเดียว
จริงก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ
เป็นโอกาสที่ดีในการที่ที่จะ มาเปิดโลกข้างนอกกว้างขึ้น
นอกจากนี้เจ้าตัวก็ขอเคลียร์อีกหนึ่งประเด็นนะคะ
หลังจากที่ถูกจับตามองว่าเอ๊ะหลังมานี้เนี่ยหันมารับบทแรง
รวมไปถึงอวดหุ่นออกสื่อแบบถี่ยิบเลย
ซึ่งหนุ่มไนกี้ก็ตอบแบบติดตลกนะคะว่า
เฮ้ยมีของดีก็ต้องโชว์กันหน่อยแซ่เก็บไว้ทำไมล่ะ
ส่วนบทบาทที่แรงขึ้นเจ้าตัวมองว่าเป็นความท้าทายนะคะ
ที่ทำให้ตัวเขาเองได้พัฒนาฝีมืออยู่ตลอดเวลา
พร้อมกับทิ้งท้ายฝากขอบคุณแฟน
ติดตามผลงานแล้วก็คอยส่งกำลังใจให้อยู่เสมอจ้า